สวัสดีครับ คุณชนะสวัสดีค่ะ

มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนชิชะใน

ข่าว

อย่างแรกอัปเดตกันหน่อยแล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ในกรุงเทพนะจ๊ะ
โดยเฉพาะยิ่งที่เตรียมจะไปฉีดวัคซีนจะเข็มหนึ่งเข็มสองก็ตามนะครับ
อัปเดตสถานที่ที่จะไปฉีดวัคซีนกันหน่อยนะจ๊ะ

คือทางเพจร่วมไทยขออภัยครับเพจไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยเซฟแบงคอก

และจุดฉีดธัญพักษ์รวมไปถึงจุดฉีดสยามพารากอนสามจุดนี้นะ
ย้ำนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงจุดฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ
ก็เปลี่ยนแปลงแค่สถานที่แต่เวลายังคงเดิม
อันนี้สำหรับใครที่ลงทะเบียนไทยร่วมใจเอาไว้
ย้ำนะครับว่าเพจไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย Save Bangkok
คุณผู้ชมไปเสิร์ชหาในเฟซบุ๊คแล้วกดไลค์กดแชร์

ใช่แล้วคุณผู้ชมแล้วก็รวมไปถึงคนที่จองเอาไว้ตั้งแต่มิถุนากรกฎา
ก็ตอนนี้ก็ต้องรอก่อนเพราะว่ารอการจัดสรรวัคซีน
แล้วตอนนี้จะฉีดให้ผู้สูงอายุผู้ที่มีเจ็ดกลุ่มเสี่ยง
ที่เป็นโรคแล้วก็คนตั้งท้อง
นะคะดิฉันเป็นคนนึงที่ลงกับไทยร่วมใจเอาไว้
ได้คิววันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมแต่เมื่อสักครู่โทรเช็คแล้ว
เลื่อนเหมือนกันค่ะเลื่อนเหมือนกันแม้ว่าตอนนี้ดิฉันตั้งท้องนะ
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนจากการจองธรรมดาไปฉีดกับการที่เขาให้คนตั้งท้องไปฉีดได้เลย
คืออย่างนี้คุณชิสาหลายคนเวลามีข้อสงสัยในเรื่องการไปฉีดวัคซีน
ก็ต้องถามว่าเราจะถามหน่วยงานไหนหรือจะโทรไปพูดคุยกับใครดี

นั่นแหละตอนนี้เรามาบอกคุณผู้ชมคุณผู้ชมเตรียมโทรศัพท์เอาไว้ให้ดี
หรือว่าเอากระดาษปากกามาจดก็ได้นะคะ
สำหรับสายด่วนขอความช่วยเหลือช่วงโควิดมีดังนี้ค่ะ
สปสชนะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ครับ
สายด่วนโควิด หนึ่งหกหกแปด สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่ง
สถาบันการแพทย์การแพทย์ฉุกเฉิน
และประกันสังคมคือ หนึ่งห้าศูนย์หก ผมแนะนำตรงนี้
เอามือถือขึ้นมา ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เลย ค่ะ

แคปหน้าจอตรงนี้เอาไว้เลยหนึ่ง สอง สามแชะ
ได้ภาพนี้แล้วก็ส่งต่อเพื่อนด้วยนะคะ
เป็นเบอร์โทรสามัญประจำบ้านก็ว่าได้
ส่วนการโทรนี้นะคุณผู้ชม

ก็ถือว่าเราได้ข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียว

นี่เลยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะคะ
โจรขึ้นบ้านสิบครั้งอะค่ะ
ยังไม่เท่ากับไฟไหม้เพียงแค่ครั้งเดียว
ซึ่งทำให้คุณยายคนนี้มีอาการแบบนี้
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับกลับมาพบกับนชาติ
ในช่วงสะบัดมุกกระตุกต่อมหายามบ่ายแบบนี้นะครับ
เพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้

ใครอยากฟังสำเนียงเสียงฝรั่ง

สำเนียงดีมาก ๆ ครับ
เฮ้ย ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คแป๊บโฮ

น้ำเสียงแบบนี้เหมือนจะมีเรื่องกันเลยครับ
เฮ้ย ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คแพโพ

หนีมึงจะมาที่กูอยู่หนี

สำเนียงพูดกันเหมือนฝรั่งเลยครับ
อ้าวอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกันหรอกครับ
แค่พูดสำเนียงเดียวกัน

กูอยู่นี่มึงจะมาที่กูอยู่นี่

ไปดูอีกคลิปไปฟังเสียงลูกชายเขารักแม่มากครับ
ส่งเสียงมาหาแม่ก่อนนอนด้วยครับ
เมื่อน้องชายอยากจะบอกฝันดีแม่

บายนะครับ แม่ครับ หลับให้สบายนะครับ

แม่แค่เข้านอนต้องบอกว่าฝันดีครับแม่
ไม่ใช่หลับให้สบายครับแม่

ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอ

วยพรแบบนี้แม่ไม่กล้าหลับเลยลูก

หลับสบายแบบนี้เป็นไง แม่

กลัวจะหลับสบายไปจริง

ออกค้นหาชายวัยสี่สิบสี่ปี

เนื่องจากจะเข้าป่าไปเก็บเห็ด

ทำให้หาไม่เจอครับ

โอ้ได้ยินไหมกลับถึงบ้านเด้อตามหานานแล้วหลายวันโอ้ได้ยินไหม โอ้ย
ได้ยินไหมได้ยินไหมตามหาหลายวันแล้ว
ตะโกนเรียกชื่อก็แล้ว
เคาะไม้ไผ่ก็แล้วร้องเรียกแบบดังเลย
นี่คือความพยายามของชาวบ้านนะครับ
รวมถึงทีมกู้ภัยมูลนิธิร่วมใจอุทัยธานี
และทีมกู้ชีพกู้ภัยบ้านไร่
ระดมกำลังนะครับกว่าห้าสิบคน
เพื่อตามหานายรัตนทรทัพทิมศรีอายุสี่สิบสี่ปีครับ
เขาหลงป่าหายตัวไปตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาคุณชิสา
ใช่แล้วคุณค่ะทีนี้นะคะ
ทางด้านคุณสุเขมนาภานี่นะคะ

บอกว่าสามีทำงานอยู่ต่างจังหวัด
แล้วเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณปีเสร็จ

ไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการใช้ชีวิตในป่าค่ะ
ทีนี้เธอมารู้จักญาติว่าวันเกิดเหตุ
สามีกับญาติคนหนึ่งชื่อนายปัญญาเนี่ย
ชักชวนกันขึ้นไปหาเห็ดโคนบนเขาผู้เดือ

จากนั้นก็แยกย้ายต่างคนต่างเดินเลาะหาเห็ดกันไป

นายปัญญาเนี่ยเดินลงมาจากเขาแล้วกลับบ้านไปก่อน

เธอก็ไม่รู้ว่าสิว่าสามีหายไปไหนแปลกใจครับ

รุ่งเช้าก็ไปสอบถามจากญาติ
เมื่อรู้ว่าสามีเอาล่ะแบบนี้หายไปจริงแล้ว
เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
จากนั้นก็มีการระดมชาวบ้านออกตามหาแต่ไม่เจอตัวครับ
ทีนี้ยังบอกอีกนะคะว่าพอจนหนทางแล้วเนี่ยทำไง
ไปพึ่งเจ้าอาวาสวัดหินตั้งค่ะ ครับ
ให้มาช่วยตรวจดูดวงชะตาของสามีหน่อยนะคะ
ว่าสามียังอยู่ไหมหรือว่าสิ่งลี้ลับบังตาเอาไว้
เธอทำไงฮะจุดทูปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
แล้วก็ผีป่านางไม้บอกขอให้เปิดตาให้สามีเห็นทางกลับบ้านหน่อย
แล้วก็ขอให้ชาวบ้านที่ออกมาตามหาเนี่ยได้พบเจอสามีโดยเร็วค่ะ
ทางกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นเมื่อวานเนี้ย
ลูกก็บอกเขาแล้วแล้วก็ไปหาพระแล้วก็ดูดูหมอแล้วว่า
เขาบอกว่า เขาบังตาอยู่เพราะว่าเขาข้ามเขตไปของเขาแล้ว
คนนี้ข้ามเขตไปที่ของเขาแล้ว
แล้วทีนี้ก็บอกบอกให้จุดทูปแล้วก็ไปบอกเขาทางนู้น
บอกให้บอกว่าให้เปิดทางเปิดให้หน่อยนะ

คนบางทีรู้สึกไร้ที่พึ่งก็ต้องพึ่งพาทางนั้น
แต่การค้นหาตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้เนี่ยยังไร้วี่แววนะ
กระทั่งหกโมงเย็นแล้วมันมืดแล้วอะครับ
ประหลัดอาวุโสอำเภอบ้านไร่พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
ก็ขอให้ทุกคนกลับลงมาก่อนกลับลงมาก่อน
เดี๋ยวจะหายเพิ่มเติมไปเดี๋ยวจะยุ่งไปกันใหญ่
แล้วเขาเตรียมนัดรวมตัวกันอีกครั้งก็คือเช้าวันนี้แหละ

โดยจะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับนำกำลังเข้าร่วมค้นหาด้วยครับ
เนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะ
ที่บางทีเราเข้าป่าไปพอเงยหน้ามาอีกทีไม่รู้ทิศรู้ทางแล้วเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นใครที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยนะก็หลีกเลี่ยงดีกว่า
มีลักษณะคล้ายเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบห้าปีอยู่โคราช
ไปเก็บของป่าเหมือนกันคุณผู้ชม
เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าป่าใช่ไหมขอจุดทูบ

ปรากฏว่าพอจุดทูปเสร็จนะมีอาการคล้ายกับถูกผีเข้า
เป็นแบบนี้ค่ะ

นั่งร้องไห้พูดจาวกไปวนมาต่อหน้าพระสงฆ์รูปหนึ่งอยู่ที่วัดป่าดอนน้อยอำเภอคงค่ะ
เนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมบอกแต่หิวเนี่ยนะ
คือเธอมีอาการหลังจากเข้าป่าเข้าป่าไปเก็บของป่าน่ะ
ในพื้นที่บ้านดอนน้อยแล้วเกิดอาการลักษณะแบบนี้
ญาติญาติและเพื่อนบ้านที่ไปหาของป่าด้วยกัน สี่ถึงห้า คน
เอางี้แล้วกันไม่ไหวแล้วท่าทางแบบนี้ถ้าจะไม่ดี
นำตัวผู้หญิงคนนี้มาให้พระสงฆ์ประกอบพิธีไล่ผี
นี่เขาเอาสายสินนะเห็นไหมเห็นไหมเอาสายสินมาคล้องที่คอ
โอ้โหพอสักพักเท่านั้นแหละเธอนะล้มตึงลงไป
โอ้โห ล้มเลยล้มลงไปนอนแบบเนี้ย
นิ่งเลย แต่ว่าอาการสักพักดีขึ้น คล้ายกับว่าผีออกจากร่างแล้ว ค่ะ
นั่นไงคุณผู้ชมชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่า
ในป่านี่นะมันน่าจะมีเรื่องที่เป็นเรื่องลี้ลับหรืออาถรรพ์
เพราะว่าป่าแห่งนี้เป็นป่าช้าเก่าอาจจะมีวิญญาณเจ้าที่หรือผีป่าเฝ้าอยู่ก็ได้
ถ้าหากว่าใครเข้าไปหาของป่าก็ต้องจุดทูปขอเข้ามาก่อน
ไม่อย่างนั้นอาจจะเจอดีอันนี้คือเป็นเรื่องความเชื่อของชาวบ้านนะ
เวลาที่เขาไปหาของป่าอะไรแบบนี้ไง นะคะเขาก็จะต้องมีการกราบไหว้ขอขมา จริง
หรืออย่าไปทำอะไรผิดผีทำอะไรไม่ดีแบบนี้ก็อาจจะถูกอาการแบบนี้ก็ได้
คุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ใช่ค่ะ ไปดูอีกหนึ่งเรื่อง

เป็นพ่อบ้านใจกล้านะคะใจกล้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่ากล้าในเรื่องอะไรก็ต้องดูให้ดีด้วยค่ะ
ทำไมทำอย่างนั้นแล้ว ทำไมทำไมถึงทำกับฉันได้
ทำอย่างนี้คุณคุณไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม
คุณคิดว่าการนอนพักผ่อนอย่างนี้มันสบายดีเหรอ
เออมันไม่ได้นะ

แล้วก็หลอกตีหัวเขาอย่างนี้มันไม่ได้
แต่ข่าวล่าสุดบอกมาว่าผู้ชายคนนี้
เขาก็ยังนอนสบายกินนอนได้
เพียงแต่ว่าเขาไม่สามารถขยับแข้งขยับขาได้แล้วเท่านั้นเอง

สงสัยก็คงโดนคุณภรรยาเอาคืนใช่ไหม

หยอกกันเล่นดิฉันว่าสามีภรรยาก็หยอกกันเล่นเราก็แซวเขาเล่น
เพราะเขาทำคลิปมาให้เราขำกันแบบนี้
เป็นแบบว่าอิทธิฤทธปฏิหาร
ดึงลูกไฟจากขวดน้ำมาได้ภรรยาก็ดูเพลินไงสุดท้ายโดนซะบ้าง
นะแหมตีเข้าหน้าแผกเลยเชีย เออ
คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณสามีภรรยาเหรอ
ก็เวลาที่อยู่ด้วยกันก็อาจจะชวนกันกินอาหารเมนูนู้นนี้

ภรรยาเขาชอบเมนูไส้กรอกที่เขาขายในร้านสะดวกซื้อเขาเรียกอะไรนะ อะไร

โมกี้ไบท์เออเขาชอบกินแต่วันนี้เขาเพิ่งไปดึงลวดดัดฟันมา

เด็กวัยรุ่นถ้าใครดัดฟันจะรู้ว่ามันเจ็บมากเลยแล้วก็จะไม่ถนัดในการเคี้ยวในการกาดอะไรแบบนี้
เขาก็เลยบอกสามีว่าวันนี้ไม่ไม่กินสโมกี้ไบท์

เธอ วันนี้ค่อยเปลี่ยนเหล็กดัดฟันมาปวดฟันมากเลยอะ อดกิน Smoky Bite เลย จ๋า Smoky Bite

แต่ว่าเขาเกียร์ได้อยู่ดอก โอ้
จะไม่เห็นเข้าใจยากเนาะ

มาเข้าเกียร์แท้
โอ้บ้านนี้เขากินอะไรกันบ้างมีกระตั๊กกระตั๊กด้วยคุณ

แล้วไอ้กี้ไบกี้ไบเนี่ยมันยังไงกันแน่
เออก็ตามนั่นแหละ

ที่ขายอยู่ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป
บางทีกินไปมันก็ต้องระวังใช่ไหมล่ะ
บางทีนะเคี้ยวไปเคี้ยวมามันติดฟัน
อ๋อแล้วยิ่งใส่รวดดัดฟันด้วย
แต่ผมว่านะจริงกี้ไบท์กี้ไบท์ไม่ใช่ปัญหาหรอก

กินก๋วยเตี๋ยวจริงผมแนะนำให้สั่งเป็นเส้นใหญ่

ถ้าไปกินเส้นหมี่เมื่อไหร่ปัญหาเกิด

เส้นมันเล็กไงบะหมี่เส้นหมี่
แล้วก็ต้องแบบว่านั่งแกะนั่งดึงแกะนั่งดึง
ดึงทีดังตึ้งตึ้งตึ้ง

ค่ะปวดฟันเลยล่ะ
ไม่ชัวร์ว่าปวดฟันหรือปวดอะไร
หยอกกันอีกแล้วขำอีกแล้วนะคะผู้ใหญ่ที่พาลูกลูกหลานดูทีวี

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าไม่ได้มาแค่ฟองเดียว
มาถึงสองฟองแต่สองฟองอยู่ในใบเดียว
ไปได้เหรอคะเนี่ย

เป็นไข่แฝดนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าแฝดแบบไหน

ว่าได้นะครับ ครับ นี่ครับเห็น ไหม ว้าวมีไข่ด้วยอะ
เป็นไข่สองลูก เป็นไข่แดงอีกลูกหนึ่ง
ก่อนนี่ไข่แดงลูกลูกกลางไม่มีมีแต่ลูกลูกใน
อันนี้มีลูกในด้วยนะครับไข่ไข่ข้างในนี้ก็ประมาณไข่เบอร์สาม
เดี๋ยวจะทบทุบข้างในอีกทีว่ามีไข่แดงไหม
อ่า ครับ นี่ครับมีไข่แดงอีกลูกหนึ่ง นะ
เขาเรียกว่าไข่ซ้อนไข่เป็นไข่แฝด

เอาจริงไข่แฝดผมก็เคยเห็นก็คือต๊อกต๊อกออกมา

คือตอกแล้วแตกพร้อมกันออกมาสองฟองสอง
สองสีสองไข่แดงอะ เออแต่ต๊อกต๊อกออกมามีไข่แดงออกมา

หนึ่งฟอง ออกมาแบบสมบูรณ์ด้วยนะคือตอนแรกดิฉันลองจับผิดดูว่าเอ๊ะมีใครเอาไข่มาซ่อน

ปรากฏว่าก็ไม่เห็นพิรุธอะไร

ตอนแรกไข่ฟองใหญ่คือเกือบเท่าฝ่ามือพี่เขา
แล้วอีกฟองหนึ่งเนี่ยมันเล็กกว่าจริง

ดูฟองเล็กที่อยู่ข้างในไข่ฟองใหญ่นะ

แล้วพอเขาเอาเปลือกไปวางข้างกันคุณชนะ

มันคนละไซส์จริงเห็นไหมมันเล็กกว่า มันเล็กกว่า

ไม่มีประสบการณ์เรื่องไข่แบบนี้คุณผู้ชม
แล้วคุณมีประสบการณ์ยังไงอะ

แต่ไข่ที่มันซ้อนไข่แบบนี้ไม่เคยเห็น
คุณผู้ชมถ้ามีความรู้เรื่องแบบนี้

ใครเคยมีไข่แบบนี้ที่ซ้อนกันแบบนี้

ไข่ซ้อนกันมันคงจะเบียดกันน่าดูเลย
คุณผู้ชมฮะไปที่จังหวัดลบบุรี

ไปดูเรื่องเรื่องนี้
เขาบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต

โอ้โหเป็นศึกที่ยอมกันไม่ได้
กับวานอนออกศึก

ไหวลูกหน่อย

ว้าว ระวังกัดตายเลยนะ
เขาไม่เข้าไป

นี่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เลยสินะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยไทยรัฐ

โอ้โหนี่เป็นสงครามวานอนครั้งใหญ่

มันคือเรื่องจริงหรือมันคือภาพยนตร์หรือมันคือการแสดงหรือมันคือยังไง

มีคนคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้

เป็นภาพของลิงนะฮะ

คุณดูดิแบ่งฝากเป็นสองฝาก ชัดเจนอุ้ย

ยื้อยุดกันอยู่ตรงนี้ที่บริเวณ
ถนนรอบปรางสามยอด
หน้าสารพระการจังหวัดลบบุรี

จอดดูนานจะเห็นที

ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามนายอิทธิพัฒน์ตันสิริกุลภาติหรือคุณป๋องเมืองทองเจ้าของคลิปนี่แหละ

เล่าให้ฟังเองเลยบอกช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คุณป๋องเมืองทองไปทำความสะอาดตึกอยู่บนชั้นสาม

เนี่ยได้ยินเสียงดังขึ้นมาก็เป็นเสียงลิงอะเจี๊ยวเจ้าเจี๊ยวเจ้าใหญ่เลยนะ

และตลาดเนี่ยเนี่ยมาแบบนี้กรูกัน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

เอ้ยไม่ใช่ฟังเสียงเจ้าของคลิป

กัดกันด้วยสาเหตุที่ผมเข้าใจว่า

สอบถามจากคนข้างบ้าน

แต่สาเหตุหลักจริงเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจ
เพราะที่เห็นก็คือกัดกันแล้ว

โอ้โหน่ากลัวมากคุณนักข่าว

ห้ามไปมันจะฟังมันจะเชื่อเราไหม
แล้วภาพที่เห็นคือลิงหลายตัวลงไปบาดเจ็บล้มตายเลือดนองพื้น
บางตัวต้องลากกันกลับมาเอ้ยนายนายเป็นไรหรือเปล่า

แล้วก็ลากกลับมาไม่นายจะตายอยู่ข้างถนนแบบนี้ไม่ได้
ไปไปกลับลากกลับ อย่างนั้นเลยนะคุณชนะ

ที่มันทะเลาะกันเพราะว่าอะไร บางทีมันแย่งอาหารแย่งอะไรกันบ้าง
เพราะอะไรทำไมถึงแย่งกันตอนนี้ เพราะมันมันลิงมันเยอะกว่าห่าน อืม
ถึงแย่งกันไงบางตัวได้จับได้สองสองอันสามอันก็วิ่งหนี
มีเจ็บไหมครับลิงมีเจ็บหลายตัว โอ้โหนี่ไงลิงเจ็บไปหลายตัวเลยอะ
นั่นน่ะสิก็สาเหตุพี่จักรทิพย์เขาบอกว่าเขาปิดตลาดไงฮะก็เป็นงานป้องกันเชื้อโควิด
ทำให้ยังไงไม่มีผลไม้ไม่มีผักไม่มีอาหารการกินก็ต้องแย่งกัน
เออเอาแต่ต้องบอกแบบนี้ผมก็เคยผ่านไปที่จังหวัดลบบุรี ค่ะ
ตรงนี้ก็น่าเห็นใจชาวบ้านที่เขาเคยอยู่ตรงนั้นนะคุณเห็นตึกไหม
เป็นตึกร้างหมดแล้ว คือไม่มีใครอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ไปลิงก็บุกตลอด
นะคะต่อให้ปรับตัวยังไงก็คือลำบากเหมือนกัน คนแถวนั้นเขาบอกว่า
ถ้าจะมาให้อาหารลิงไปให้ตามจุดนะคุณอย่าไปโยนข้างถนนอะไรอย่างนี้
แล้วมันจะเกิดการแก่งแย่งกัน ถูกนะคะเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกมีปัญหากันอีก
มันของฉันอันนั้นก็ไม่ได้เดี๋ยวฉันเห็นก่อนมันก็จะมาไล่ตีกันอย่างนี้
ถูกแล้วคนห้ามก็ไม่ตำรวจห้ามก็ไม่ได้อีกนะคะ
เป็นปัญหาที่เรียกว่ายืดเยื้อเรื้อรังเราก็ต้องอยู่กันไปนะคะ
มาดูเรื่องราวของพิษโควิดกันบ้างคุณชนะ
คุณชิสาหลายคนเนี่ยเขาก็เครียดนะจากเรื่องของโควิด สิบเก้า
อย่างเช่นคนคน นี้ที่จะให้ดูอันนี้เห็นใจจริงนะครับ ค่ะ
เครียดมากจนคิดคิดสั้นนะครับจะฆ่าตัวตายครับ
กูทำข้าราชการมาก่อนแต่กูไม่สนใจ พี่ออยหนูขอร้องนะเพื่อลูกสาวพี่นะ แล้วเขาจะอยู่กับใคร ถ้าพี่ทำแบบนี้ ฮะ โควิดมา โควิดมันเดี๋ยวมันก็หายพี่ แล้วลูกพี่จะอยู่กับใคร พี่ไม่สงสารลูกสาวพี่เหรอ โอ้โห

เธอเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยผมคงไม่ต้องไปบอกอะนะ
แต่ที่จะเล่าให้ฟังจริงนะคือเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก
ในช่วงเวลานี้พิษโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำร้ายจิตใจใครต่อหลายคนนะครับ
บอกว่าเธอคิดสั้นจะฆ่าตัวตายเพราะเครียดจากสถานการณ์โควิด
คือญาติพี่น้องก็มาเกลี้ยกล่อมนะพยายามโน้มน้าวจิตใจ
ให้นึกถึงลูกสาวเอาไว้ จริง
แม้ว่าโควิดสิบเก้าจะทำให้ทุกคนเครียด
เอ้ามันมาเดี๋ยวมันก็ไปเพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่จะผ่านพ้นไปเท่านั้นเอง
อดทนรอคอยหน่อยเพราะถ้าหากว่าถ้าตัดสินใจฆ่าตัวตายไปแล้วลูกจะอยู่ยังไง

ให้ฟังนิดนึงแล้วกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรประการนะครับ
เมื่อช่วงของเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจนะครับเข้าไปควบคุมสถานการณ์แล้วล่ะ
หลังจากญาติเนี่ยเกลี้ยกล่อมจนเธอยอมเปลี่ยนใจแล้วก็กลับเข้ามาพักในห้องพักนะครับ
บอกแบบนี้ละกัน ญาติญาติควรดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
ใช่ค่ะคือปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตเกี่ยวกับความเครียดเนี่ย มันหาทางออกด้วยการที่รู้จักให้พูดคุย ผ่อนคลายแบบนั้นนะให้สบายใจกันนะคะ อืมอืม จริงๆ
แล้วก็ดูแลกันใกล้ชิดแล้วกันทีนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งก็สะเทือนใจเหมือนกันค่ะ
ลังไหม้อะค่ะท้ายที่สุดนะคะไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
สายไฟสายไฟสายไฟ
รถดับเพลิงไปจักอยู่ใส่โอ้ย
โอ้โห เห็นแล้วก็สะเทือนใจค่ะคุณผู้ชม คุณชิสา
คุณยายเหรียญทองบุญเชิญให้ล่ะค่ะเจ้าของบ้าน
นั่งร้องไห้ปริ่มใจจะขาด
บ้านตัวเองเนี่ยนะคะถูกไฟไหม้วอดไปทั้งหลังนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็มาปลอบแล้วก็รีบโทรแจ้งดับเพลิง
แต่ว่าอาจจะด้วยการเดินทางหรือยังไง
รถดับเพลิงก็ยังมาไม่ทันนะคะจนกระทั่งสิบห้านาทีผ่านไป
ไฟเนี่ยไหม้ลามจากจุดเล็กกลายเป็นว่าไหม้ทั้งหลัง
ยายทองเหรียญเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่ร้องไห้แทบจะเป็นลม
ยกมือพนมอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยนะคะ
แต่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะไหม้เยอะจริง
คือคนที่เขาได้ไลฟ์ถ่ายภาพเหตุการณ์สดตรงนี้เอาไว้นะฮะ
เขาพยายามบอกพี่กัดจุดเกิดเหตุด้วยนะ
ก็คือบ้านเล็กที่สิบเก้าหมู่สิบตำบลนาเกษมอำเภอทุ่งศรีอุดม
จังหวัดอุบลราชธานีก็ไลฟ์สดเอาไว้อะ
เผื่อใครเห็นจะได้ช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ได้มาช่วยกันดับเพลิงกันนะครับ
ดับเพลิงที่อยู่ใกล้ที่สุดเขาว่าแบบนี้นะ
ก็คืออบตนาเกษมแต่รอแล้วก็ยังไม่มา
ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาพยายามทำอย่างเต็มที่แหละนะ
แต่ด้วยสภาพเหตุการณ์เป็นแบบนี้ก็น่าเห็นใจจริงนะครับ
ผ่านไปราวสักครึ่งชั่วโมงรถดับเพลิงของอบตโคกชำระก็มาถึงหนึ่งคัน
แต่ทีนี้ต้องบอกแบบนี้ว่าน่าเสียดายคือไฟมันไหม้หมดแล้ว
มาก็คืออาจจะมาสายไปหน่อยแต่แต่ก็พยายามเต็มที่แล้วจริงสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็ดูแล้วก็เห็นใจนะคุณชิสานะ
นะคะแล้วก็เสียอกเสียใจแล้วค่ะส่วนสาเหตุเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
เดี๋ยวต้องทำการสืบสวนสอบสวนกันอีกทีแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยล่าสุดก็มีคนใจดีไปช่วยแล้วนะ
ใช่เนี่ยคุณผู้ชมถ้าหากว่าใครช่วยเหลือคุณยายทองเหรียญได้นะคะก็โอนเงินไปช่วยเหลือกันเนี่ยค่ะ
ตามบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะคะแล้วล่าสุดคนใจบุญหลายหลายคนก็มาช่วยมากมายอย่างเช่น
คุณเพชรสหรัฐศิลปินค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์ก็โพสต์อาสาช่วยสร้างบ้านใหม่ให้คุณยาย
พอเห็นโพสต์แบบนี้คนใจบุญมากมายก็ร่วมสมทบทุนด้วย เนี่ยค่ะคุณผู้ชมโพสต์นี้แหละนะคะ ครับ
ก็ไม่ไม่มีการทอดทิ้งกันในหมู่ของคนไทยเวลาเจอเหตุการณ์วิกฤตอะไรแบบนี้นะคะ
ก็คือช่วยมากช่วยน้อยช่วยตามกำลังที่เราช่วยได้ ค่ะเป็นกำลังใจให้คุณยายทองเหรียญนะคะ อืม
เรียกว่าวิกฤตมันมาแล้วไม่แน่นะคะอะไรดีใหม่ก็อาจจะเกิดขึ้นยังไงสู้ต่อไปคุณยายค่ะ
เอาล่ะครับช่วงนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยแล้วก็เห็นแล้วรู้สึกว่าก็สะเทือนใจเหมือนกันกับใครหลายๆคนที่ประมาณว่าอาจจะเป็นลมหมดสติ
ล้มฟุบลงไปกลางถนนหรือข้างถนน หลายๆ คน ล้มลงไปแล้วไม่ได้รับการช่วยเหลือเพราะเขากลัวเรื่องของโควิด สิบ เดี๋ยวนี้เห็นเยอะ มาก
กังวลกันไงแล้วมีกรณีเป็นเด็กด้วย

เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นครับ
มีคนไปตามตำรวจอยู่
น้องมันมาเดินวนเวียนอยู่ตั้งแต่สี่โมง

ไปดูแล้วเนี่ยเขาก็มีข้อความเขียนเอาไว้นะ
ว่าลูกใครหลานใครไม่รู้นะครับ
เป็นลมล้มหน้าเซเว่นอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
พนักงานเซเว่นบอกว่าเห็นมาเดินตั้งแต่ตอนเย็นแล้วก็สงสารนะ

ค่ะในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะก็จะเห็นว่าหลายคนก็ตกออกตกใจ

น้องคนนี้อายุสักประมาณสิบถึงสิบสามปีค่ะนะคะ
แต่ว่าหลายคนที่บอกว่ากลัวนี่คือกลัวว่าน้องเขาเป็นโควิด
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ก็เลย ยืน ดู จริง ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น บ่อยมาก
ในสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะพนักงานของร้านก็เลยโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
แล้วก็พลเมืองดีนะคะก็เลยมาช่วยเหลือกันนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมจากข้อมูลนี่นะเขาบอกว่าน้องน่าจะเป็นลมหมดสติเฉย

ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะก็ได้ขอบคุณพลเมืองดี
แล้วก็พี่เจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลือน้องด้วย
ก็ยังไงล่ะจะว่ายังไงมันก็พูดยากเหมือนกันคุณชนะ
ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยโควิดเราก็กลัวแหละ
แต่ว่าสงสารก็สงสารเห็นใจก็เห็นใจ
ก็ต้องหาวิธีที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยให้เร็วที่สุดด้วยเหมือนกัน
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับโอ้โหมีรถเก๋งคันหนึ่ง
ขับเสียหลักพุ่งไปชนกำแพงวัด
เปิดข้างในมาดูพบว่าข้างในพระทั้งคันเลยครับ
โห ยังไงล่ะ
ปฏิเหตุในครั้งนี้นะครับเนี่ยฮะที่กำแพงวัดบ้านกกทัน
ตำบลวังหลวงอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
รถเก่งคันนี้ ชน ติดอยู่กับกำแพงวัด

ตำรวจสภเสรภูมิและกู้ชีพอบตวังหลวงนะครับ
ไปตรวจสอบพบผู้ขับขี่และผู้โดยสารภายในรถ

พระหมดเลยสามรูป

เนี่ยฮะโอ้โหเป็นพระสองรูปที่โดยสารมาบาดเจ็บนะ
รีบส่งไปโรงพยาบาลก่อน
แต่พระอีกหนึ่งรูปที่อยู่ข้างหน้าเห็นไหม

เป็นพูดไงเดี๋ยวเป็นคนขับได้ไหม
ไม่รู้อะก็เป็นพระที่ขับมา เออ

โอ้โหไม่ยอมลงจากรถ

แล้วก็ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลด้วยนะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเกลี้ยกล่อมอยู่นานสิบห้านาที
ถึงจะยอมลงจากรถ

ไปตรวจวัดแอลกอฮอลที่โรงพักหน่อยสิ

และขอดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
อืมอ่านี่แหละครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ

ทุกอย่างก็อยู่ที่ทางตำรวจนะ
จะดำเนินการต่อในการสืบสวนสอบสวนนะครับ

หรือว่า รถเสียหลักเพราะ ว่าบริเวณตรงนั้นสุด ๆ อะไรมาแล้ว

แต่ก็เป็นข้อสงสัยว่าเอ๊ะพระท่านขับรถเอง

ก็ถ้าพูดตามกฎแล้วก็คือไม่เหมาะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าจะพามาตรวจสอบกันหน่อยไหม

ถามคำเดียวคุณยังสบายดีไหม
เรามีวิธีง่ายแสนง่ายในการตรวจสอบตัวคุณเอง
เอ้ามาต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
อาการหนึ่งที่ต้องสงสัยไว้เลยนะว่าอาจจะเป็นโควิดก็คือ ไม่รับรส

เพราะฉะนั้นต้องไปทดสอบกันหน่อยมีวิธีมาให้ลองทำกันดูครับ
ไม่ง่ายครับ ไม่ต้องไปตรวจที่ไหน นี่ไงครับ นี่นี่นี่แบบ
นี้เลย จ้วงจ้วงก็ให้ ไม่ติด

ใช่ไหมว่าไม่ติดไม่ติดไม่ติด

แล้วจากนั้นก็ไม่ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องอีกเลย

ใครกินก็รู้อาการอยู่แล้วล่ะค่ะ

ติดตามพวกเรากันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายสามโมงครึ่ง

สวัสดีครับ